คนหนึ่งหน่อยขี่รถจักรยานยนต์อยู่ตามถนนดีนะคุณผู้ชม
ไปเจอกับเจ้าตัวเงินตัวทองแต่มันดันมีกับแก้วพลาสติกเนี่ยติดหัวมันอยู่
เขาก็เลยหวังดีจะลงไปช่วย

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งค่ะโพสต์คลิปคลิปนี้นะ
เป็นการที่เขากำลังไปช่วยเหลือตัวเงินตัวทอง
คือมันออกมาเดินอยู่กลางถนนอยู่อย่างนี้
อยู่ตรงพื้นที่ตำบลไพรนกยูงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
แล้วคือหัวมันเหมือนติด

แล้วมันก็คงงงเดินหลงทางซ้ายขวาอยู่
เพราะมันคงพยายามที่จะเอาแก้วที่ครอบหัวมันออก

เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาน่ารักมากนะ
เขาโพสต์แล้วก็เขาเขียนเอาไว้ด้วย

ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง

ไม่ใช่เขาบอกจริงว่า
ฝากด้วยทิ้งขยะให้มันเป็นที่
ไม่อย่างนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณเห็นไหมล่ะ

ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนั่นแหละ
ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าเห็นไหมล่ะหลังจากที่คุณช่วยอะ

เหรอ ขอบคุณนะขอบคุณนะวิ่งมา
พอดีเจอ คน ไวโอ้โหคุณมันวิ่งเร็วมากเลยอะ ค่ะ

ไซค์มาเลยดีกว่าเขาจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่
เผื่อว่าจะมีโชคมีลาบเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือ
คือถึงไม่มีโชคมีลาบแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีได้
คือเราได้ช่วยเหลือสัตว์ตัวหนึ่งแหละ

นะคะ อะไรเดี๋ยว อยู่ๆคุณก็ อยู่ๆคุณก็พูดอะไรออกมา อะไรคะ
อ่านคอมเมนต์เนี่ยแปดห้าครับอะไรเนี่ย

คุณชอบมาแบบไม่ให้ทันได้ตั้งตัว
คุณผู้ชมก็จะตกใจเอาอยู่มีอะไรโผล่มางงไปหมด

แต่เรื่องโชคลาภดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วย
ตัวเงินตัวทองใช่ไหมหัวติดแก้วใช่ไหม